เป็นไอศครีมรถพ่วงข้างเจ้าดังในจังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้เด็ดมากเพราะว่าเขาให้เครื่องแบบแน่นไม่อั้นเลยค่ะ
กินไอติมไม่ต้องง้อผมแล้ว ไม่ง้อคุณชนะหรอกไม่ซื้อมาฝากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ก็ได้นะคะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากนะ
สำหรับร้านไอติมอิ่มท้องเป็นไอติมรถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกค่ะ
ชอบแบบไหนจะใส่มากใส่น้อยยังไงเรียกว่า
แล้วแต่เลยอยาก กินยังไงแล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะอิ่มท้องตามชื่อร้านแน่นอน อะ
ร้อนใช่ไหมคุณไอศครีมก็เลยขายดีนะคะ
ลูกค้ามาซื้อทานกันแน่นร้านเลยนะ
บางทีจอดแป๊บเดียวขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะคุณ
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะคุณต้นเจ้าของร้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นสูตรไอศครีมกะทิ
อันนี้ขึ้นมาเองเลยนะลองผิดลองถูกมาก็เรื่อยเลยนะคะ
ในที่สุดก็มาได้ไอศครีมกะทิที่อร่อยลงตัว
เนื้อเนียนละเอียดนุ่มละมุนหอมหวานอร่อย
อะไรจะน่ากินขนาดนั้น
และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ขายแป๊บเดียวก็หมด
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาให้ลูกค้าตักเครื่องใส่ได้เอง

แล้วก็จะมีเครื่องไอศครีมเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิด
คุณผู้ชมลองดูนะ คุณไป ซื้อไอศครีม อะนี่ ดูก่อน
เคยเห็นร้านไหนเขาเอาขนมปังมาปิ้งก่อนไหม
แล้วค่อยใส่ไอศครีมลงไปในขนมปัง
มันก็จะเป็นขนมปังกรอบนอกนุ่มในอุ่นกับไอศครีมเย็น

ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ร้านนี้เนี่ยมีนะคะ
แล้วก็ตักเครื่องได้เองด้วยนะคะเครื่องมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ถั่วแดงข้าว อะไร
เหนียวลูกชิดถั่วสตอเบอรี่เชื่อมโอ้ยอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายอย่างอะคุณดู ดูซะให้เต็มตา นะคะ อิ่มท้องอิ่มอร่อยกับร้านไอติมอิ่มท้องนี้แน่เลยโอ้โหเยอะเยอะ

ว่าเขาเป็นขวัญใจชาวเชียงใหม่แล้ว ครับ
คุณต้องบอกว่าไอศครีมกะทิกับท็อปปิ้งหวาน

แล้วคุณลองนึกสภาพว่ามันต้องไปเข้ากัน
กับขนมปังปิ้งที่กรอบนอกนุ่มในมีความแบบอุ่นนิดนึงอะ
จุใจแบบนี้ราคาขาย สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครทานแบบเป็นใส่ถ้วย
ไม่ได้เป็นขนมปังก็สามสิบบาท
ตอบโจทย์กับสภาพอากาศร้อนในบ้านเรามากนะคะ
ผมบอกเลยยังไงก็ต้องขอให้ใส่ขนมปังก่อน
ถ้ามันต่างกันแค่ห้าบาทเอง
คือมันไม่เคยเห็นที่อื่นทำแบบนี้มาก่อนด้วยค่ะคุณ
ไอศครีมไอติมอิ่มท้องร้านนี้นะคะไปทานกันได้จังหวัดเชียงใหม่
คุณต้นเขาจะมาจอดขายทุกวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่าย๓
แต่แนะนำว่าให้มาเร็วเพราะว่าหมดเร็วค่ะ
ร้านนี้นะครับจุดสังเกตก็คือหมวกของพ่อค้านะครับ ใช่ค่ะ
ปิดหน้าปิดตาไม่ให้เห็นกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
เขาจะใส่หมวกแบบนี้เป็นเหมือนหมวกเวียดนามอะคุณ
ใช่ไหมปิดหน้าปิดตาไว้แล้วจุดสังเกตก็คือ
รถขายไอศครีมเขาเป็นรถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกนะคะ
ขายหมดเร็วนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะปิดสามโมง
แต่ว่าบางทีคนเยอะจริงหมดเร็วจริง
เอาไปลองทานกันดูดิฉันอยากจะไปเหมือนกันนะ
เชียงใหม่ใช่ไหม อิจฉาชาวเชียงใหม่จริงๆ เชียงใหม่ค่ะ